โฉมใหม่ของรถเมล์ขสมก ถ้าคุณผู้ชมเคยนั่งบางคนมี
โอกาสจำภาพได้อาจจะมีบางส่วนมองว่าก็รถเก่า
แอร์บางทีก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้างความสะอาดความปลอด
ภัยเนี่ยนะครับณวันนี้โฉมใหม่ถูกปรับเปลี่ยนนำร่องก่อน

งบประมาณในการปรับปรุงโฉมใหม่ของรถขสมกในรอบนี้นะครับคุณผู้ชม
คันเนี่ยราคาต่อคันเฉลี่ยแล้วก็ตั้งแต่ แปดแสน บาทถึงประมาณล้านกว่าบาท

กระทรวงคมนาคมในฐานะที่เป็นเจ้ากระทรวงก็เตรียมเสนอคอรมอนะครับ
พิจารณาอนุมัติให้นำร่องแล้วก็ขยายไปสู่การปรับปรุงรถเมล์คันอื่นๆอีกด้วย
รถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งหกแปด แล้วก็สาย สามหก ก
เส้นทางสวนสยามอนุสวรีชัยสมรภูมิ
สาย หนึ่งเจ็ดแปด สวนสยามเกษตรนวมินทร์
สาย เจ็ดสิบสาม กสวนสยามสะพานพุทธ

โดยเปลี่ยนเครื่องยนต์ระบบเกียร์ซ่อมแซมตัวถังให้มีสภาพใหม่
โดยรถเมย์แต่ละคันนั้นใช้เงินปรับปรุงประมาณ เจ็ดแสน บาท
อายุรถเมย์เก่าที่ใช้งานมามากกว่า๒๐ปี

ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับคุณออมสินชีวพฤกษ์
ก็เดินทางมาทดลองใช้รถเมย์คันใหม่ด้วยตัวเอง
แล้วก็บอกว่าพึงพอใจครับกับรูปแบบใหม่กับรูปโฉมใหม่
ของรถเมล์หลังมีการปรับปรุงครับ
มีสภาพสวยงามดีแล้วก็เย็น
ก็มีจะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง
ก็เชื่อว่าเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จเนี่ย
ประชาชนผู้ใช้บริการก็จะได้รับบริการ
ด้วยความ มีประสิทธิภาพ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถเย็นก็จะเย็นดีทีเดียวนะครับ
วันนี้เนี่ยรถเมย์ที่ปรับปรุงโฉมใหม่ ปรับปรุงหลักหน่วยนะครับ
แต่ว่าจากนี้ไปจะปรับปรุงขยายต่อเนื่องเป็นหลักร้อยนะครับคุณผู้ชม
มีรถเมย์ที่ต้องปรับปรุงตามแผนอีกประมาณ
คันแบ่งเป็นรถเมร้อนห้าร้อยคัน
รถเมย์ปรับอากาศ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คัน
ก็จะนำเรื่องการปรับปรุงรถเมย์ขอสมกทั้งระบบ
เข้าขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี
เพื่ออนุมัติดำเนินการใน สาม เรื่อง
การจัดหารถเมย์ไฟฟ้า สองร้อย คัน
การปรับปรุงรถเก่าให้กลับมาบริการได้อีกครั้ง หกร้อยเจ็ดสิบสอง คัน
วงเงินทั้งสิ้นรวมแล้วก็ประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาทนะครับ

หลักก็คือเน้นเรื่องของการบริการที่มีคุณภาพ
โดยเฉพาะส่วนของพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ต้องฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอ
ขณะเดียวกันก็จะควบคุมพนักงานขับรถ

และไม่ให้ใช้ความเร็วเกินกำหนดนะครับ